แน่นอนแล้วไม่หนีไปไหน

อย่ามาตั้งฉายาผมว่าเจ้าพ่อคลิปอีก
เล่นกันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูดูคนแล้วกัน

จริง แก่ๆอย่างนี้ ไม่หรอกผมว่าปัญหา
หนูสองคนเนี่ยแต่งกัน ได้หรือ เปล่า หนู หนู
ดวงอุ้มเนี่ยมันมีดาวสุกเป็นมรณะเนี่ย